คุณผู้ชมคะมีผู้ต้องหารายหนึ่งนะคะอายุสามสิบแปดปี
เป็นผู้ต้องหาที่ถูกหมายจับตั้งหกหมายทั้งคดียาเสพติดลักทรัพย์บุกรุก
ร่วมกันฆ่าแล้วตำรวจเขาแกะรอยนะคะรู้ว่าไปหลบซ่อนตัวอยู่ที่จังหวัดสงขลา
เจ้าหน้าที่เขาไปเลยผู้ต้องหาคนนี้นอนหลับอยู่สบายในขนำ
ริมบ่อกุ้งอย่างสบายใจเจ้าหน้าที่เขาปิดล้อมจับกลุ่มตอนแรกก็พยายามขัดขืนนะ
แต่สุดท้ายก็จับได้ในที่สุดนะคะเดี๋ยวไปดูภาพนาทีที่เจ้าหน้าที่บุกเข้าไปจับกลุ่มผู้ต้องหารายนี้ค่ะ
ยังพยายามดิ้นพยายามจะขัดขืนเนี่ยเจ้าหน้าที่เขามากันเยอะขนาดเนี้ย เนี่ย ครับ

นำกำลังจับกลุ่มนายพิสารทองมุณีอายุสามสิบแปดปีนะคะ
พันธุ์ตำรวจโทปิยพลแป้นแก้วสารวัตรกองกำกับการหกกองบังคับการปราบปร
บอกว่าจากการตรวจสอบประวัติของนายพิสารเนี่ยนะคะ
มีหมายจับหกหมาย
คดียาเสพติดคดีลักทรัพย์คดีบุกรุกคดีร่วมกันฆ่าผู้อื่น
คดีล่าสุดที่ก่อเหตุเนี่ยค่ะเกิดขึ้นที่จังหวัดกระบี่
อายุห้าสิบสี่ปีเสียชีวิตคาบ้านพักนะคะ
ในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลพรุดินนาอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่
จุดเกิดเหตุอยู่ในสวนปาม
แล้วก็ก่อเหตุต่อหน้าหลานชายเขาที่อายุเก้าขวบเนี่ยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบเก้า กันยายนปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อย
หลังเกิดเหตุตำรวจก็สืบสวนสอบสวนจนรู้ว่า
มีคนร่วมกันก่อเหตุสองคน
แล้วหนึ่งในนั้นก็คือนายพิสารคนนี้แหละ
ก่อนเกิดเหตุผู้ต้องหาทั้งสองคนขับรถกระบะสีเทา
ไปหาผู้ตายที่หน้าบ้านแล้วก็ยิง
ยิงเสร็จหนีหนีไปกบดานอยู่ที่จังหวัดสงขลาที่บ่อกุ้ง
มุ่งประเด็นการก่อเหตุก็คือความขัดแย้งเรื่องส่วนตัว
และธุรกิจผิดกฎหมายนะคะ
ตำรวจกองปราบก็บุกเข้าจับกลุ่มตัวได้ในวันนี้
ก็เลยแจ้งข้อหาเพิ่มค่ะร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
แต่ผู้ต้องหายังคงให้การปฏิเสธนะคะ
ก็ต้องควบคุมตัวไปส่งพนักงานสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรคลองท่อมก็คือพื้นที่เกิดเหตุนะคะ